กรณีคนขับรถที่อ้างว่าเป็นโรคลมชัก
แล้วก็ก่อเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
พัทยาอย่างที่เราได้ติดตามข่าวกันนั้น
แต่ว่าถ้าจะย้อนไปในอดีตที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก

สร้างความสูญเสียและความเสียหายไปไม่น้อยทีเดียว

กรณีอุบัติเหตุจากโรคลมชักกำเริบจนขับรถชนที่จังหวัดชนบุรี
ไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้น
เพราะเมื่อย้อนไปเมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ในพื้นที่เขตเทศบาลจังหวัดตรัง
นายเสนอนุ้ยเร็ดมีอาการลมชักกำเริบ
ระหว่างขับรถกระบะอิซูซู
ก่อนเสียหลักพุ่งชนกับรถอีกสามคันพังเสียหายเกิดเพลิงไหม้
แต่โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิต

เกิดเหตุรถเก่งมินิคูเปอร์พุ่งขึ้นฟุตบาทเข้าไปภายในร้านทอง
บริเวณแยกวัดตึกสาขาหนึ่งเขตพระนครกรุงเทพมหานคร
คนขับคือนายสมทวินงามเนธมิตรดีอายุ สี่สิบสี่ ปี
ซึ่งมีอาการชักเกร็งและหมดสติอยู่ภายในรถ
โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ขณะที่เหตุการณ์สะเทือนขวัญผู้ปกครองที่สุด
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน
เมื่อในบัวโงะบุตรดาอายุห้าสิบเจ็ดปี
ผู้อำนวยการโรงเรียนวังน้ำขาวชนูปถัมภ์จังหวัดหนองบัวลำพู
ได้ขับรถยนต์ปาเจโร่มาร่วมงานวันวิทยาศาสตร์ของโรงเรียน
ระหว่างนั้นโรคประจำตัวกำเริบ
เกิดอาการลมบ้าหมูจนร่างชักเกร็งหมดสติ

ก่อนรถจะพุ่งชนนักเรียนโรงเรียนน้องบัววิทยายน
เสียชีวิตคาที่ทันทีสี่คนและบาดเจ็บอีกจำนวนมาก
แต่เหตุการณ์ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุด
คงหนีไม่พ้นอุบัติเหตุเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพัน
กรณีนายกันพิทักษ์ปัจฉิมสวัสดิ์หรือหมูแฮม
นักศึกษาวัย ยี่สิบ ปี ลูกของนางสาวินีปัจฉิมสวัสดิ์

ขับรถเบ้นเกี่ยวรถโดยสารประจำทางย่านซอยนานา
หยิบก้อนหินทุบหน้ารถโชเฟอร์ก่อนมีอาการคลุ้มคลั่ง
ขับรถเบ้นพุ่งชนผู้โดยสารบนฟุตบาทได้รับบาดเจ็บสาหัสสามคน
และบาดเจ็บอีกกว่าจำนวนสิบคนจนชาวบ้านต่างพากันรุมประชาทัณฑ์
กระบวนการเรียกร้องความยุติธรรมที่ยาวนานกว่า แปด ปี
สิ้นสุดลงด้วยคำพิพากษาศาลฎีกาเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพัน
ตัดสินให้หมูแฮมมีโทษจำคุก สอง ปี หนึ่ง เดือน ฐานฆ่าและทำร้ายร่างกายผู้อื่น
โดยไม่รอลงอาญาและยกเลิกการคุมความประพฤติ
เนื่องจากเห็นว่าผลการตรวจของแพทย์พบจำเลยมีจิตบกพร่อง
และยังมีประวัติเสพยาเสพติดหลายชนิดตั้งแต่อายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีจนถึงก่อนเกิดเหตุ
อีกทั้งแพทย์ระบุว่าจำเลยป่วยเป็นโรคอารมณ์แปรปรวนแต่บิดายังให้ขับรถ
พฤติการถือว่าร้ายแรง ถือเป็นคดีตัวอย่างที่แม้จำเลยจะเป็นโรคจิตบกพร่อง
แต่ขับรถชนคนเสียชีวิตและบาดเจ็บศาลพิพากษาจำคุกโดยไม่รอลงอาญา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน